หาทางจับยากนะคะเพราะว่าทางไหนก็เป็นไปได้หมดเลย
ด้านหลังนี่คือที่เห็นอยู่นี่คือ คุณกิ๊ก คุณกิ๊ก
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐตัวจี๊ดตัวแซ่บของเรานะคะชีบอกว่าคนแรกเนี่ยให้ไปเลยค่ะ
ที่สำคัญเธอเป็นถึงทนายความนะคะและยังเป็นแฟชั่นบล็อกเกอร์อีกด้วย
ชีคนนี้ไม่ธรรมดาน่าจับตามองนะจ๊ะ
ที่สองค่ะเป็นสาวผิวสีเหมือนกันม้ามืดจากเคนย่าค่ะ
คุณกิ๊กบอกว่าอยู่ดีก็สะดุดตาขึ้นมาอย่างกระทันหัน
จากการเก็บตัวและรอบพรีลิมที่ทำได้อย่างโดดเด่นนะคะ
จะเป็นจ่าฝูงในฝั่งลาตินนะคะด้วยลุคแบบบิวตี้ควีนชัดเจน
หน้าคิ้วจมูกต้องทรงนี้เป๊ะเลยทั้งหุ่นทั้งสเต็ปการเดิน
และที่สำคัญเธอได้ภาษาอังกฤษระดับดีเยี่ยมด้วยนะคะ
เพราะส่วนมากสาวลาตินจะไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่คนนี้ปั๊วมาฆ่าเลย
แล้วเนี่ยชุดประจำชาติเธอก็ไม่ธรรมดาส่วนคนที่สี่ค่ะยกให้มิสฟิลิปปินส์
อีกหนึ่งประเทศที่เขาคลั่งคล้ายนางงามมากนะแฟนนางงามเยอะมาก
ทำผลงานได้ดีค่ะในรอบพีริมและอาจจะสร้างประวัติศาสตร์ back to back
ก็คือคว้ามงกุฎได้ติดต่อสองปีซ้อนปีที่แล้วเนี่ยคว้าไปแล้ว
ปีนี้ก็น่าลุ้นนะคะแบบที่เวเนซูเอล่าเคยทำได้นะ
คือทำได้ดีทั้งในรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็รอบชุดประจำชาติที่เป็นรูปนกนะคะ
คนสุดท้ายนี่ค่ะน้องฟ้าใสแน่นอนนะคะเจ้าของสายสะพายไทยแลนด์
แม้ว่าหลายคนจะบอกว่าชุดไม่สวยหุ่นไม่เลิศแต่จากปัจจัยหลายอย่าง
รวมถึงศักยภาพของตัวนางงามฟ้าสายยังคงมีโอกาสลุ้นมงที่สามให้กับประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะ
เอาเป็นว่าจับตาให้ดีแล้วกันว่าม้วนเดียวจบหรือมีพลิกล็อกถล่มทลาย
อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่มีโพลในโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าเหตุผลที่จะทำให้ฟ้าใสคว้ามงนี้ได้นะ
ก็คือตัวตนของฟ้าใสเป็นคนที่มีความเป็นไทยและมีความเป็นสากลอยู่ในตัวเอง
ส่งแรงใจแรงเชียร์แล้วก็ลุ้นเธออย่างมาก
รวมไปถึงเราสองคนเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เธอในวันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ